มาดูเรื่องของสัตว์กับความเชื่อกันบ้างนะครับ
มีทั้งงูมีทั้งกานะฮะ
ไปดูเรื่องของอีกาแสนรู้กันก่อน

ชาวบ้านเชื่อว่าอีกาจะให้โชคให้ลาบ

เขาก็กำลังจิกเลือกมาได้เลยอะค่ะ

ชาวบ้านบอกมันกำลังจิกเลขเด็ดให้ชาวบ้านอยู่
คือชาวบ้านเขานำแผ่นกระดาษไปเขียนเลข

เสี่ยงแบบเสี่ยงมาเสี่ยงหน่อยมาดูซิ
จริงเจ้ากุยรู้ไหมว่ากำลังจะเสี่ยงหรือจะ

ยื่นให้มันก็จิกเลือกออกมา
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นอีกาแสนรู้นะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านนำอาหารทั้งลูกชิ้นหมูย่างไก่ย่าง
เอามาฉีกยื่นให้เจ้ากุยกินให้อิ่มน้ำสำราญ
ก็กะว่าจะรอให้เจ้ากุยพูดออกมา
พูดได้เจ้าขุยเหรอส่งเสียงออกมา
ว่ามันคล้ายตัวเลขไหนมากที่สุดอย่างนี้หรอ
อ้าว
ทำไมเจ้าคุยเก่งจังเลย

โดยเจ้ากุยไม่ยอมส่งเสียงออกมาสักที

แต่ชาวบ้านสงสัยเพราะว่ามีคนมาเยอะ

แต่ทีนี้ชาวบ้านก็เลยใช้วิธีแบบเมื่อกี้แหละ
กระดาษเขียนตัวเลขใส่พานลงไปให้เจ้ากุยจิก
แหมคุณแล้วเจ้าเกว่งจิกออกมาด้วยนะ

บอกว่าเนี่ยคุณป้าเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม

เลขเจ็ดกับเลขเก้า เจ็ดกับเก้า
ครับที่เจ้ากุยจิกขึ้นมานะครับ

เจ้ากุยหลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยชินศรี

นิสัยชอบเล่นโดยเฉพาะเล่นกับเด็ก

เวลาที่วัดมีการจัดงานต่าง
ก็จะบินไปบินมามาอยู่ใกล้คนนะครับ

ถ้าวันไหนเจ้ากุยอารมณ์ดีเจ้ากุยจะพูดออกมานะ

บางวันส่งเสียงร้องก้ากล้า

พระในวัดได้เขียนเลขศูนย์ถึงเก้า
ใส่กระดาษแล้วขยำเป็นก้อน
วางไว้ในพานให้เจ้ากุยจิก

ปรากฏว่าพระท่านถูกลอตเตอรี่ไปเลขท้ายสองตัว

โอ้โหไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมชาวบ้านถึงมาใช้วิธีการนี้

ชาวบ้านก็เลยมาขอเลขเด็ดจากเจ้ากุยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

งูเหลือมตัวใหญ่คุณผู้ชม
คือนี่ค่ะอยู่ที่กระบี่ชาวบ้านพื้นที่หมู่๒

เขาไปที่สารเจ้าจีนในหมู่บ้าน
เพราะว่ามีคนไปไหว้เจ้าแล้วก็ไปเจองูเหลือม
มันนอนขดอยู่ใต้ตู้เก็บของค่ะ
ทีนี้คนที่เขาอยู่บ้านใกล้กับสารเจ้า
อย่างนายอักเดชส่วนแซงอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
เขาเข้ามาเนี่ยแล้วดูสิ

แล้วนี่ดูสิเอาเก้าอี้ล้มหกคเมนเลยนะคะ
แล้วมันก็พยายามที่จะเลื้อยหนีค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จับตัวได้นะจับงูได้

ใช่พอสามารถจับมาได้เนี่ย
ก็ปรากฏว่าเป็นงูเหลือมน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัม
ยาวตั้งสี่เมตรครึ่งนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอุ๊ยเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้

ที่มาให้โชคตอนที่ช่วยกันเก็บของหรือเปล่า
คือทีนี้ชาวบ้านเขาว่ายังไงล่ะ
พอรู้น้ำหนักแล้วรู้ความยาวแล้ว

เขาไปหาอีกว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขบ้าง
ปรากฏว่าไปดูบนตู้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นตู้ที่งูมานอนอยู่เนี่ยมีตัวเลขเขียนไว้

เขาบอกว่าเขียนว่าหกห้าหกเก้า ครับ

นอกจากเรื่องน้ำหนักของงูแล้วความยาวของงูแล้ว
ตัวเลขชุดนี้ที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่นี้

บ้านก็ว่าเป็นงูเจ้าที่มาให้โชคให้ลาบนะครับพักกัน